คุณผู้ชมค่ะต่อที่ข่าวนี้บ้างคุณผู้ชมค่ะแอบปนเศร้านิดๆซึ้งหน่อยๆนะคะ
ออกมายอมรับนะคะว่าได้ขายรังรักนะคะบ้านหลังเก่าค่ะ
ที่เคยใช้ชีวิตอยู่กับแม่ทุมได้ปิดตำนานลงไปแล้วนะคะ
ซึ่งได้ขายไปหลายปีแล้วค่ะโดยไม่ได้บอกใครนะคะขายในราคาเนี่ยก็สิบกว่าล้านบาทค่ะ
เพื่อนำเงินมารักษาแม่ทุมแต่ว่าค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลแม่ทุมเนี่ยยี่สิบล้านบาทนะคะ
พ่อรองเองค่ะบอกว่าทำใจลำบากเหมือนกันนะคะแต่ตอนนั้นเนี่ยยังไงแม่ทุมก็ไม่ได้สามารถมาอยู่บ้านนั้นได้แล้ว
แล้วที่ตัดสินใจขายค่ะก็เพราะว่าไม่อยากเห็นภาพเก่าของแม่ทุม
ทุกวันนี้ค่ะได้กำลังใจดีจากลูกหลานค่ะแต่ก็ยังคงคิดถึงภรรยาสุดที่รักอยู่
แถมเมื่อเดือนที่ผ่านมานะแม่ทุมมาเข้าฝันให้โชคกับพ่อรองด้วย
ถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวไปเลยจ้าล่าสุดพ่อรองค่ะ
ยังบอกด้วยว่าแม่ทุมนั้นมาเข้าฝันเมื่อคืนมาแบบสวยงามปากแดงเลยค่ะ
และแน่นอนแม่ทุมนะมาพร้อมเลขเด็ดเหมือนเดิม
พ่อขาสองมือประนมยกมือกราบเลยค่ะ

มีใครมายืนหน้าบ้านเราก็เปิดหน้าต่างไปดู

ออกมาโผล่ดูไม่มีไปไหนวะ

เธอเธอซื้อหวยฉันหน่อยถามซื้ออะไรแปดห้าอ่าได้ได้ฝันนะ
แม่เนี่ยเธอเล่นหวยไม่ดูตาม้าตาเรือ
หวยมันออกเก้าห้าหนึ่งแล้วแม่ซื้อแปดห้ามันก็ถูกกินนะสิ
เรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันนะคะ
ดวงใครดวงมันใบตองเธอจดทำไมเมื่อกี้เธอแอบเห็นประกาศ
ตั้งใจฟังมากเลย พ่อรองขอบคุณค่ะ